สวัสดีครับอาจารย์พอพาทินีนะครับ
มาพูดคุยกับเราในวันนี้เรื่องของการไหว้พระจันทร์
อาทิตย์หน้าแล้วใช่ไหมวันที่สี่ตุลาคมวันพุธ

ใช่ก็เป็นเรื่องของความเชื่อเป็นเทศกาลสำคัญนะคะ
แล้วก็เป็นเรื่องดีที่เราจะได้เริ่มต้นทำสิ่งดี
แต่ว่าก่อนอื่นคนที่อาจจะไม่ได้มีเชื้อสายจีน
คนที่ไม่คุ้นเคยเนี่ยอยากจะรู้เหมือนกันว่า
ตำนานการไหว้พระจันทร์นี้เป็นมายังไงคะ หมอไก่ครับ
จริงตำนานการไหว้พระจันทร์มีหลายตำนานนะ

เออเขาบอกอะไรมีนางฟงนางฟ้า
แต่ว่าตำนานที่มีบันทึกอยู่ในประวัติศาสตร์
อันนี้ของจริงเลยก็คือตำนานการกู้ชาติของคนจีน
ในสมัยที่มองโกเขารุ่งเรืองมาก
เขาก็แบบค่อนข้างจะกดขี่ข่มเหงคนจีนนะ
เขาจะมีกฎเลยว่าคนจีนเนี่ยหนึ่งครอบครัวจะต้องดูแลคนมองโกลเนี่ยหนึ่งคน ครับ
แล้วก็คนจีนเนี่ยเขาจะห้ามมีอาวุธเลยนะ

ก็จะมีได้แค่มีดทำครัวเพียงเล่มเดียว

แล้วสรุปแล้วที่มาที่ไปสุดท้ายเกิดอะไรขึ้นครับ
เป็นที่มาของขนมไหว้พระจันทร์แบบนี้
ก็เลยมีขบวนการใต้ดินเขาคิดอยากจะปลดแอกประเทศชาติ
เขาก็เลยอเมคขึ้นมาสร้างเทศกาลไหว้พระจันทร์ขึ้นมา

ถ้าเราสังเกตขนมไหว้พระจันทร์เนี่ยจะค่อนข้างก้อนเขาจะค่อนข้างหนา

ใช่ค่ะเขาก็คือเขาจะมีการสอดจดหมายลับ
เป็นรหัสลับเอาไว้ในขนมใช่ค่ะ
เพื่อไม่ให้คนมองโกรู้ ใช่ค่ะ งั้นขอดูด้วย
ไม่มีอันนี้ไม่มีอันนี้หมายถึงเมื่อไหร่

เขาก็คือนัดแนะชาวบ้านให้ฆ่าผู้มองโกในวันพระจันทร์เต็มดวง

เป็นแบบสายลับเป็นแบบมีจดหมายรหัสมอสอะไรอย่างนี้ซ่อน

ถ้าเกิดว่าเราไหว้พระจันทร์อย่างนี้ค่ะ
แล้วมันไหว้เพื่ออะไรให้มันเป็นยังไงเกิดขึ้น

ปัจจุบันเนี่ยคือสมัยก่อนเอาสมัยก่อนก่อน
สมัยก่อนเขาเหมือนกับว่าจะไหว้พระจันทร์
เพื่อให้พืชพันธัญญาหารเจริญเจริญเติบโตดี

กับเรื่องของการเจริญเติบโตของพืช ค่ะ

เวลาปลูกพืชเราก็ต้องมีการลดน้ำอะไรอย่างนี้
เขาก็เลยมีการไหว้เพื่อแบบให้พืชผลธัญญาหารเนี่ยเจริญ
แต่สมัยนี้ยุคสมัยมันก็เปลี่ยนไป
คนทำเกษตรกรรมน้อยลงใช่ไหมคะ
เขาก็มีการไหว้พระจันทร์เพื่อเป็นการบูชาเจ้าแม่กวนอิ่ม

แล้วเห็นในกราฟิกบอกว่ามีเมตตามหานิยมคนรักไข้เอ็นดู

ไหว้แล้วมีโชคดีเรื่องของความรักด้วยเหรอครับ
ใช่ค่ะในทางโหรศาสตร์นะคะ
ดาวจันทร์หรือดวงจันทร์ที่เรากำลังจะไหว้กัน
หมายถึงเรื่องของความน่ารักความมีเสน่ห์

หมายถึงเรื่องของความร่ำรวยด้วย
ถ้าสมมุติสังเกตคนเกิดวันจันทร์ส่วนใหญ่จะหน้าตาดี

จริงเหรอ โอ้ไม่น่าล่ะ จริง
เกิดในช่วงที่เป็นเสี้ยวเดียวหรือเปล่าหน้านี้ครึ่ง
ตอนสุริยุปราคามั้งคุณ
เสี้ยวเดียวนี่เหมือนปลาวุ้นจิ้นหรือเปล่า

อันนี้คือเป็นพื้นดวงพื้นฐาน เป็นเบสเลย

คนรักคนแม่ตาแล้วก็แบบร่ำรวยด้วย

ทรัพย์สินเงินทองความรักเมตตามหานิยมเพียบเลย

เพราะฉะนั้นการไหว้พระจันทร์ไหว้ให้ถูกต้องทำไงฮะ

เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงเรื่องของไหว้ก่อน

ดอกไม้สด ดอกไม้อะไรก็ได้จริงๆควรจะเป็นสีขาว
เพราะสีขาวเป็นสีตัวแทนของพระจันทร์

สีเหลืองก็ได้ค่ะแต่ว่าขาวเนี่ยดีกว่า

บางคนถามเอาแบบว่ามันน้ำชาเขียว
ใน ไม่ ได้ไหมคะเซเว่น

อ๋อต้องเป็นชา จีน ชาจีน อ่านะคะ
แล้วก็ต่อมาคือเรื่องของเครื่องกระดาษ ค่ะเครื่องกระดาษก็ได้ ครับ

มั่งมี จริงมีหรือไม่มีก็ได้

อยู่อยู่ หรือไม่ก็สัญญาณอาจจะดังค่ะ สักพักก็จะโดนเชิญออกไปข้างนอก

จริงขนมที่จะเอามาไหว้เนี่ยไม่จำเป็นจะต้องเป็นขนมไห้พระจันทร์

อา อาจจะเป็นแบบ เขาเรียกว่าขนม ต้องเป็นขนมแบบทรงกล

ครับ ขนมโก นี่ขนม จะใช้ขนมเปี๊ยะขนมโกขนมอะไรก็ได้ที่มีทรงกลม
ถ้าเราไม่มีขนมไห้พระจันทร์หรือว่ามันหาซื้อยากหาแพงอะไรต่าง
ก็เอาที่สะดวกได้เหมือนกัน

ก็จะมีพวกแอปเปิ้ลส้มกล้วยก็ได้

แก้วมังกรก็ได้นะแต่ว่าไม่ควรจะเอาผลไม้ที่แบบชื่อไม่ดีหรือความหมายไม่ดี

อย่างเช่นพวกมะม่วงมะม่วงคนจีนเขาจะเรียกว่าสวย
หรือสวย ว่าแล้วสวย

มังคุดก็คือทำอะไรมันก็คุดกุด

ขวากหนาม อ๋อ มีหนามเยอะจะได้แบบว่าเป็นอุปสรรคอ๋อมันมีขวากหนาม
งั้นเราก็จำเฉพาะที่แบบเหมือนใช้ได้ตามนี้แล้วกันนะ
หมอไก่อันนี้คือ แล้วก็เป็นเขาเรียกว่าเป็น

ห้าอย่าง ถ้าสมมติว่าไปเยาวราชเนี่ยบอกเลยเอาเจไฉ อ่าเจไฉอ่าก็จะมีพวกวุ้นเส้นมีเห็ดหอม เจไฉ
มี เต้าหู้ฟอง เต้าหู้ ค่ะ มีดอกไม้จีนอ่าเต้าหู้เต้าหู้เอ่อ อ่าฟอง เต้าหู้ อ่าพวกนี้นะห้าอย่าง ครับ อะแล้ว นอกเหนือจากนี้ ล่ะฮะ มีนี่ไม่ใช่ฮะ เป็น เครื่อง แบบว่าของผู้หญิงอะ อ่าถ้าอัน ดิฉันเห็นมีกระจกวิเศษด้วยค่ะ ไม่ กระจกธรรมดานี่แหละค่ะ อ่า
ต้องมีกระจกมีแป้งลิปสติกหวีด้วยเหรอคะ

เขาเรียกว่าเหมือนกับเอามาอาบแสงจันทร์
พวกที่แบบว่าเป็นพวกแบบของแบบเสริมสวยพวกเติมหน้าเติมตา
พวกนี้นะเพื่อที่แบบว่าเวลาเราใช้เนี่ยแล้วเราจะได้เป็นคนที่มีเสน่ห์

ว่ากันว่าการไหว้พระจันทร์เนี่ยเทศกาลไห้พระจันทร์เนี่ยเหมาะกับผู้หญิงมาก
ใช่ค่ะ ถ้า สมมุติผู้หญิงไหว้จะดีมากอ๋อ

จันทร์ให้เงินมันไหลมาเทมา ดีดีครบถ้วนนะคะ อันนี้สิ่งนี้คืออะไรจำเป็นไหม อ๋ออ๋อเป็นเครื่องกระดาษเหมือนกัน ครับ อันนี้ก็คือเป็นเครื่องกระดาษกระดาษทอง แล้วแต่จะมีหรือ

ของครบถ้วนแล้วขั้นตอนการไหว้เป็นยังไงคะ อ่าขั้นต

ให้เราเนี่ยตั้งโต๊ะนะตั้งโต๊ะไหว้พระจันทร์เนี่ยในที่ โล่งแจ้งมี แสงจันทร์ส่องถึงอ่าบางทีแบบอาจจะฝนตกช่วงนี้เมื่อคืนก็ฝนตก ใช่ไหม อ่า ค่ะเราก็ แหม รู้สึกว่าจะ พยายามนะค่ะ ค่ะอืม ครับ ใช่ มองไม่เห็น พระจันทร์เลย โอ้ เมื่อคืนก็ฝนตกต้อง กางร่มไหมครับ? จะใส่เสื้อกันฝนก็ได้ค่ะคุณ
เอาล่ะหลักคือวางไว้ที่โล่งแจ้ง ค่ะแล้วยังไงต่อคะ
ก็คือรอให้ฝนมันหยุดก่อนแล้วพอเราจะไหว้ช่วงไหน

ใช่ถูกต้องอ่านี่ เชี่ยวชาญนะ professional อ๋อ
ครับ เดี๋ยวจะไปอาบแสงจันทร์ในคืนนี้ ใช่ค่ะ

จริงๆการไหว้พระจันทร์ก็เป็นการอาบแสงจันทร์โดยอัตโนมัติ
เพราะเราก็ต้องแบบไปไหว้พระจันทร์

แล้วก็เวลาไหว้ให้ผู้หญิงนำไหว้ก่อน
มีแม่นะก็คือให้ แม่ ป้าอาม่าอะไรอย่างเงี้ยให้คุณ แม่เป็นคนนำไหว้

ลาเขาเรียกลา ของเนี่ยเขาต้องแบบยกเนี่ย ยกอ๋อลาของ

ใช่ค่ะแล้วก็เอาน้ำเนี่ยน้ำที่เราไหว้

เหมือนพรมตัวแล้วก็พรมของด้วยนะ

ใช่ค่ะ ถ้าสมมติว่าเรามีเครื่องกระดาษ

ก็เหมือนให้บรรพบุรุษด้วยถูกไหม
ใช่ค่ะแล้วก็จากนั้นให้เรากินของไหว้

ยังยังยังไม่ได้ไหว้เลย

ส่วนใดส่วนหนึ่งเล็กน้อยเป็นพิธีหรือยังไงคะ อ่า

อ๋อโดยเฉพาะของหวานคือให้กินเลย

ต้องทาต้องหยิบมาปะแป้งอะไรไหมคะ?
ก็คือเอาเป็นแบบว่าที่เราใช้อยู่ประจำ ครับ

แล้วเราก็จะได้แบบมีเสน่ห์ อ่า ครับ ค่ะ

เราต้องท่องบทอะไรหรือคำนึง

จริงคือไม่ต้องท่องไม่ต้องอะไรแค่อธิษฐาน

ว่าจะต้องสวดคำไหนบทไหน

ที่เราจัดวางให้คุณผู้ชมได้ดูนะคะ
ถ้าเกิดคุณผู้ชมจะไหว้ต้องไปยืนด้านหน้า

ถูกต้องแล้วนะคะถ่ายรูปเก็บไว้ก็ได้นะ

ย้ำกันแล้วกันสำหรับในอาทิตย์หน้านะครับในช่วงของเทศกาลไหว้พระจันทร์
วันที่สี่ตุลาคมนะครับไหว้กันแบบนี้แหละ
วันนี้ก็ถือว่าครบถ้วนเลยก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์พรที่นี่มาก
ขอบคุณมากค่ะหมอไก่ค่ะ
เอาล่ะคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะลากันด้วยภาพของการแข่งขันนี่เลย
โดยชมรมอนุรักษ์กวางไทยจังหวัดพยาวในช่วงเดือนกันยายนถึงเดือนพฤศจิกายน
ก็มีผู้นิยมเล่นมากเลยทีเดียวโดยเฉพาะในช่วงพื้นที่ภาคเหนือ

แล้วก็กว่างเขาบอกว่าจะมองเห็นสิ่งต่างได้อย่างชัดเจน
ก็เริ่มตั้งแต่เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีจนถึง

เจอกันใหม่อาทิตย์หน้านู้นเลยนะครับ
ช่วงเวลาดีแบบนี้เก้าโมงเช้าจนถึงสิบโมงเช้าช่วงนี้